มีเพจ เฟซบุ๊ก ของตัวเองหรือว่าใครเป็นแอดมินเพจ
ต้องระวังไว้นะตอนนี้มิจฉาชีพเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
เขาจะแฮ็กเพจคุณติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ต้องเตือนบรรดาแอดมินเพจ เฟซบุ๊ก เลยครับระวังโดนมิจฉาชีพมาแฮ็กเอานะ
ที่เขาจะมาแท็กเพจแล้วก็อ้างว่าเพจของคุณเนี่ยโดนจำกัด
การเข้าถึงเพราะไปละเมิดนโยบายของ Facebook และมาตรฐานชุมชน
เพจจะไม่ปรากฏให้เห็นแอดมินเพจเข้าไม่ได้ครับ ต้องยืนยันตัวตนก่อน
ด้วยการกดลิงก์ที่เขาส่งมาให้ ถ้าคุณเผลอกดไปนะ
จะแจ้งเตือนผิดกฎมาตรฐานชุมชนผ่านข้อความแจ้งเตือนของ
นั้นเนี่ยจะสามารถเช็คคุณภาพของเพจได้ว่าละเมิดกฎหรือไม่
นะครับโดยการไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็
เลือกการตั้งค่าแล้วไปเลือกประสบการณ์เพจแบบใหม่แล้วก็
เลือกคุณภาพของเพจครับดังนั้นที่มีใครแท็กอะไรมาหรือส่ง
ลิงก์อะไรมาต้องดูให้แน่ใจอย่าไปซีซัวก่อนนะครับ
ส่วนใครจำเป็นต้องไปคัดทะเบียนราษฎรตอนนี้สามารถคัด
ออนไลน์ได้แล้วครับโดยสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครองแจ้ง
ไทยดีของกรมการปกครองได้แล้ว ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะ
และยังสามารถจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลต่างๆ รวมทั้งตรวจ
สอบข้อมูลชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนอายุสถานภาพ
ก็เป็นอีกช่องทางเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ
และเรื่องอากาศก็ต้องเตือนกันครับกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนเตือน
คลื่นลมแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่วันนี้ถึงพรุ่งนี้
ครับเป็นผลมาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่
พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้เกิดคลื่นลมแรง
สูง สองถึงสาม เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งครับสิบจังหวัดที่ต้อง
เฝ้าระวังฝนฟ้าขนองต่อเนื่องและฝนตกหนักก็จะมีทั้งชลบุรี
ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล แล้วจะทำ
เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและ